มีที่สวยกันอีกที่หนึ่งจะแนะนำนะคะอยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร
ขับรถ สามสี่ ชั่วโมงก็ถึงก็คือที่นครราชสีมา

นี่นะคะก็มีบรรยากาศดีภูเขาก็มีทะเลหมอกก็มี
และนี่ก็มีคือทุ่งปอเทือง
โอ้โห เหลือง อร่าม ดูสิต้นสูงมากเท่าเท่าคน
ใช่ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่
นักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายรูปกัน
แล้วตอนนี้เนี่ยกระแสลมหนาวก็พัดมานะคะ
ทำให้ทุ่งปอเทืองนั้นโอ้โหยิ่งสวยงามสะพรั่ง
ได้บรรยากาศได้อากาศที่ดี
ทุ่งปอเทืองนี้ทั้งหมดมีพื้นที่ห้าสิบไร่นะ
ตอนนี้ออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามสามสิบไร่
แล้วก็ที่เหลือก็ทยอยเบ่งบานกันไป
นักท่องเที่ยวก็ไปถ่ายรูปอัพลงโซเชียลกันมากมายคน
ก็กดไลค์คอมเมนต์แชร์กันไปนะคะ
ซึ่งทุ่งปอเทืองนี้อยู่ภายในศูนย์วิจัยข้าวโพดข้าวฟ่างแห่งชาติ
หลายคนรู้จักกันดีแล้วก็เรียกว่าไร่สุวรรณค่ะ
อยู่ประมาณช่วงกิโลเมตรที่ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ถนนมิตรภาพ
ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
โอ้โหนี่มองจากมุมบนนี่สวยงามมาก
แปลงใหญ่แปลงกว้าง ยาวมากเลยนะคะ ค่ะ
นี่แหละสัญลักษณ์ที่เราจะรู้จักกันว่าไร่สุวรรณนะคะ
จะมีทุ่งป่อเทืองออกดอกบานสะพรั่ง
เขามีงานด้วยคุณผู้ชมค่ะวันที่แปดถึงสิบเอ็ดธันวาคมนี้
จัดงานขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ก็คืองานเกษตรแฟร์นั่นเองนะคะ
ภายในงานจะมีการนำต้นไม้ดอกไม้นานาชนิดที่ทางไร่สุวรรณปลูก
ให้นักท่องเที่ยวได้มาชมชมไม่พอถ่ายรูป นะคะอ่าครับ
หรือใครอยากจะซื้อพันไม้กลับบ้านก็มีด้วยนะคะ
เรียกว่าตอนนี้ก็เตรียมเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะ
จนไปถึงประมาณหลังปีใหม่อีกนิดหน่อยจากนั้นมันก็เรียกว่าล้มตายกันไป

ใช่แล้วปอเทืองเนี่ยเขาไม่ได้ปลูกไว้สวยอย่างเดียว
เดี๋ยวเขาไถกบเพื่อปรับหน้าดินด้วย เป็นพืชตระกูลถั่วนะคะคุณผู้ชมไปเที่ยวชมกันได้